วันไหลที่พนัฐนิคมที่จังหวัดชนบุรีวันนี้ก็มีเรื่องกันเหมือนกันครับทุกผู้ชมครับ
เป็นนุ่มต่างถิ่นมาเล่นน้ำ ไปเจอกับเจ้าถิ่น ค่ะ ไม่ได้เลยสิ
โอ้โหคำเมนต์กันฮะ ไม่ได้เลยครับ มองหน้าไม่ได้ใช่ไหม
ยิงใส่กันนะฮะยิงไปสองนัดแล้วก็หลบหนีไปนะ
ฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ย ฝั่งต่างถิ่นเขาก็เลยถูกยิงนะฮะ
บาดเจ็บนะครับ สพพนัฐนิคมนะครับวันนี้ตำรวจต้องไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่หน้าร้านเจริญแอร์ถนนศรีจารุสัมพันธ์
สุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สองปลอกแล้วก็มีซองใส่ปืนด้วยหนึ่งซองที่ตกอยู่นะฮะ
แล้วก็มีรอยเลือดนองอยู่เต็มพื้นเลย
ผู้บาดเจ็บที่ถูกยิงชื่อว่านายมงคลแพงดีอายุยี่สิบแปดปีนะครับ
ถูกปืนเก้ามมยิงเข้าที่ต้นขาด้านขวาบาดเจ็บ
ทางกู้ภัยก็นำส่งโรงพยาบาลพนัฐนิคม
ตำรวจตามไปสอบปากคำผู้เจ็บ
ทำให้ทราบว่านายมงคลมาจากอำเภอบ่อทองมาเล่นน้ำสงครานวันไหลที่พนัฐนิคม
มาถึงก็มาเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นเจ้าถิ่นนะฮะ
นายมงคลบอกว่าพอมาเจอกันก็มีปากเสียงทะเลาะกัน
ครั้งแรก ทางฝั่งเจ้าถิ่น ผู้ก่อเหตุเนี่ยมามาหาเขาก่อนมาถามว่ามองหน้าทำไม
แล้วกระชากเขาเข้าไปต่อย จากนั้นต่างคนก็ มีปัญหาวิวาดกันนั่นแหละ
แล้วก็ต่างคนต่างไปกันแล้ว เมื่อคืนนี้นะ
พอเสร็จจากงานวันไหลนะครับก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งที่หน้าร้านเจริญแอร์
ตรงจุดที่ถูกยิงฝั่งเจ้าถิ่นก็เข้ามาหาเรื่องอีก
นายมงคลบอกว่าก็เลยมีการรุมต่อยกันนะครับ
ก่อนที่ผู้ก่อเหตุที่เป็นฝั่งเจ้าถิ่นวิ่งไปที่รถกระบะ
แล้วเอาปืนมาแล้วยิงใส่เขาสองนัดแล้วก็หลบหนีไป

พอผมเขาต่อยลุมลุมผมทีแรก

เซเว่นอีกครับ ตอนตอนไหลมาตอนนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงเขาเรียกอะไรนะครับ

ตรงหอประชุม ตรงหอประชุม
ก่อนนั้นมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
ครับเขามาหาเรื่องเขามารุมผมก่อนครับ ก่อนหน้านั้นเขามาหาเรื่องเรา ครับ มาเจอกันที่ไหน ตรงหอ
ประชุมตรง เลยครับ ใช่ครับ ตรงหอประชุม ที่พนัสเนาะ แล้วก็มาหาเรื่องเขามาหาเรื่องแบบไหนครับ เขามาถามว่ามองหน้า
เนี่ยฮะตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้นายมงคล

ค่ะ คงจะมาสอบสวนขยายผลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็ต้องตามตัวมาดำเนินคดีฮะ อืม